สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามเช้านี้กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ไปดูความพร้อมของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติคาซักสถาน
ซึ่งถือว่าเป็นการวัดกันของสองทีมว่าใครนั้นจะเป็นแชมป์ไทยนั้น
มีกฎว่าต้องชนะให้ได้นะครับเพราะว่า
คะแนนนั้นเท่ากันกับคาซักสถานจำเป็นต้องชนะ
เพราะว่าลูกได้เสียนั้นของเราเป็นรอ
ไปดูกันหน่อยว่าความพร้อมของทีมฟุตซอลไทยเป็นอย่างไรครับ
เมื่อวานนี้นะครับทัพฟุตซอลทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมก่อน

ซึ่งหากไทยชนะก็จะคว้าแชมป์ไปครองเพราะว่า
ในการสรุปตารางคะแนนตอนนี้ไทยนั้นอยู่อันดับที่สองนะครับ
ก็เท่ากันกับคาซักสถานแต้มเท่ากัน
แต่ว่าลูกได้เสียนั้นคาซักสถานดีกว่าครับ
ซึ่งทางด้านมิเกลโรดิโก้นะครับหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทย
รับว่าคาซักสถานนั้นอันตรายทุกด้าน
การเล่นลูกเซ็ตพิชความสามารถของนักเตะ
และยังมีผู้รักษาประตูที่เล่นเกมลุกได้ดีอีกด้วย
แต่อย่างไรก็ตามครับก็เตรียมรับมือเอาไว้แล้ว
เชื่อว่าไทยนั้นมีดีพอที่จะชนะ
พร้อมกับเชิญชวนแฟนฟุตซอลให้เข้ามาเชียร์เหมือนเกมที่
ไทยนั้นพลิกชนะอีรานทีมเบอร์หนึ่งของเอเชียไป
ประตูต่อห้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ

นี้นะครับเริ่มตั้งแต่ในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอิหร่านเจอกับญี่ปุ่นจะถ่ายทอดสดทาง YouTube Channel ของไทยรัฐนะครับและในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยเจอกับคาซัคสถานถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีครับก็มาลุ้นให้ไทยนั้นชนะ
เพื่อคว้าแชมป์เอาเลิกเอาชัยก่อนไปลุยศึกฟุตซอลโลก สองพัน

ต่อกันที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
โดยการฝึกซ้อมครั้งแรกของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติกาต้า
ในการเก็บตัวไปเยือนซาวดีอาราเบียในศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ
โดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ

ปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่ร้อนจัด
ถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ไม่เว้นแม้แต่ช่วงกลางคืนนะครับ
พร้อมทั้งทดสอบแท็กติกเป็นครั้งแรก
โดยมีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเดินทางมาให้กำลังใจติดขอบสนามด้วย
ซึ่งก็บอกว่าหากขาดตกบกพร่องสิ่งใด
ก็สามารถประสานงานมาได้ทันทีครับ
ส่วนดาวยิงหน้าใหม่ของทัพช้างศึกไทยอย่างสิโรธ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีหลังจากลงฝึกซ้อมครั้งแรก
ว่ารู้สึกตื่นเต้นและไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มายืนในจุดนี้
ขณะที่ซิโก้นั้นก็ค่อนข้างพอใจกับการฝึกซ้อมของซีโรด
และมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เขานั้นจะสอดแทรกเป็นสิบเอ็ดตัวจริง
เกมอุ่นเครื่องกับกาต้าในวันพระราชบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
ทางนี้ครับซีโรธบอกว่าเขานั้นขอเวลาปรับเทคนิคเล็กน้อย
ให้เข้ากับรุ่นพี่ส่วนสภาพอากาศถือว่าร้อนมาก
แต่เชื่อว่าจะปรับตัวได้หากได้รับโอกาส
ก็จะขอทำให้ได้ดีที่สุดเพื่อชาติและครอบครัวครับ
สำหรับโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
นัดแรกกลุ่มบีไทยจะไปเยือนซาวดีอาราเบียในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับ
แข่งขันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของไทย